เราจะเริ่มต้นกันด้วยคลิปเหตุการณ์ที่เขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เยอะเลยในโลกออนไลน์ นะฮะ ค่ะ
เราไปตรวจสอบให้แล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น

เนื่องจากมีการจุดพลุบูชาพระธาตุที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วเป็นพระธาตุเก่าแก่ตั้งแต่สมัยก่อนจะสร้างเมืองเชียงใหม่อะ
โดยบอกว่าคนที่จุดก็คือพระในวัดนั่นแหละ
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

เหมือนพุ่งเข้าไปข้างในแล้วก็จะมีเหมือนระเบิดทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นแบบนี้ค่ะ

แล้วคนไม่ได้มองในเรื่องของความสวยงามนะคะพูดกันตรง

ใช่เฮ้ยเอาละเราไม่เห็นว่าแบบพังถล่มอะไรลงมา

ร้าวจะแตกอะไรหรือเปล่า
ทุกผู้ชมครับนี่เป็นคลิปที่มีการเผยแพร่กันอยู่นะครับ
ความจริงเนี่ยโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คของพระเลยนะฮะ
พระสมพรธิตโสพโนวิชามนเป็นพระลูกวัดเจดีเหลี่ยม
อยู่ที่ตำบลท่าวังตานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เป็นการจุดพลุลูกหนูนะฮะพุ่งเข้าไปแถวพระธาตุเจดีเหลี่ยมนะครับ
จากนั้นพลุกระจายออกตามที่เห็นเลยค่ะอ่า
ถามว่าสวยไหมมันก็สวยแหละแต่มันใช่ไหมล่ะมันใช่ไหมนะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้คนเป็นห่วงมากนะครับ
สะเก็ดระเบิดจากพลุจะทำให้องค์พระเจดีเนี่ยพังเสียหายไหม

คือพระธาตุองค์นี้อายุหลายร้อยปีนะครับอยู่ในเขตโบราณสถานเวียงกุมกาม
ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ก่อนจะสร้างเมืองเชียงใหม่ด้วยซ้ำ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบแล้วนะครับ
แล้วก็ไปสอบถามจากท่านเจ้าวาดวัดเจดีเหลี่ยมนะฮะ
พระครูสังคพิชัยดรจำนงวรปัญโย
ท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะคลิปที่เห็นจุดพลุกัน
เป็นงานตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนนะ
ซึ่งตรงกับช่วงประเพณียี่เป็งทางวัดเจดีเหลี่ยม
จัดถวายพุทธบูชาด้วยการจุดถางประทีบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดวง
เพื่อบูชาองค์พระธาตุเจดีเหลี่ยม
ก็มีประชาชนในพื้นที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะไปหมดเลย
ส่วนพลุเนี่ย เจ้าอาวาสวัดเจดีเหลี่ยมบอกว่า
เป็นความคิดของคณะกรรมการวัด
และผู้ที่ศรัทธาเขาไปจ้างช่างทำพลุมาทำกันเองนะ
พวกพลุเนี่ยที่เห็นเนี่ยจัดทำพลุกันเอง
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
แล้วก็มีคลิปเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลคนก็เลยตั้งคำถามกัน
แต่ว่าเจ้าวาดวัดเจดีเหลี่ยมบอกกับเราว่า

บริเวณยอดที่เห็นแล้วมีพลุแตกออกเป็นวงกว้างเนี่ย
คือพลุที่พุ่งไปเนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่ตัวองค์พระธาตุอะไรเลย อยู่ด้านนอก
นี่มันเป็นมุมเออเห็นไหม
เขาบอกมุมกล้องมุมกล้องจริงพลุที่เป็นประกายเนี่ยประกายทางด้านนอก
ใช่แล้วที่พุ่งไปก็พุ่งไปด้านนอก
นี่แต่แหมคนเข้าไปดู มันด้านนอกแต่มันมันมีส่งมีเศษซากอะไรมันก็อยู่แถวนั้นพอดีอะ
แต่เจ้าวาดวัดท่านยืนยันว่ามันเป็นเรื่องมุมกล้องที่มันประจวบเหมาะพอดี

คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะก็ทางผู้มนุยการกลุ่มอนุรักษ์โบราณสถานสำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่
เทิดศักดิ์เย็นจุระลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ รอบครับ
รอบองค์พระเจดียังมีชิ้นส่วนของพลุอยู่ด้านบนองค์พระธาตุและกระจายเต็มพื้นอยู่เลย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี่คือเศษชิ้นส่วนของพลุ
ทีนี้พอไปตรวจสอบคลิปวิดีโอไปตรวจสอบร่องรอยที่ปรากฏ
ก็ยืนยันว่าเป็นการจุดพลุด้านนอกองค์พระธาตุ
แต่ภาพที่เห็นเนี่ยค่ะมันคือมุมกล้อง
ก็เลยเข้าใจว่าพลุเนี่ยพุ่งไปด้านในองค์พระธาตุ
แล้วประกายพลุเนี่ยมันเกิดจากทางด้านในแล้วก็กระจายออกมา
จากการตรวจสอบเขาบอกไม่ใช่เขาบอกแบบนี้นะพี่อุ๋ย

เพราะว่าแต่มันจุดให้ไกลกว่านี้หรือว่าจุดที่อื่นไม่ได้หรือไง
แต่ทีนี้ก็มีคำแนะนำให้เจ้าอาวาส
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกค่ะ
ครับในเบื้องต้นนี่ก็จะเห็นแต่ ชิ้นส่วนดั้งเดิม
ซึ่งเขาเคยเสียหายไปก่อนนั้นแล้วนะฮะ
ซึ่งพระธาตุเนี่ยบูรณะมาหลายครั้ง
นะครับอาจจะมีปูนปั้นล่วงหล่นบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ใช่ของของใหม่
แล้วก็ไม่ใช่ของที่เกิดจากเหตุที่ผู้ระเบิด
และในอนาคตเนี่ยทางกรมศิลปากรเนี่ย
จะมีการจัดถวายความรู้พระสังฆาธิการ
ให้กับความรู้ในการดูแลรักษาบำรุงรักษาโบราณสถาน
ถึงต้องช่วยกันดูแลรักษานะฮะ
ก็ยืนยันว่าเบื้องต้นไม่ได้มีร่องรอยความเสียหายอะไรเพิ่มเติม